ผมเชิญคุณชุวิตมาพูดคุยหลากหลายเรื่องราว
โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของชีวิต
นับจากนี้ไปของคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ด้วย
คุณชุวิตอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิแล้วนะครับ

คุณจะต้องเปลี่ยนชื่อรายการซะหน่อย

จากเปิดปากตอนนี้ต้องเป็นเปิดใจ
เปิดใจ เพราะว่าผมเนี่ยจะคุยกับคุณเนี่ยมาหลายครั้ง

จะเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับผมไหม
เพราะการที่ผมจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเนี่ย
จริงผมไม่ได้กำหนดเลยนะ
ผมก็ไม่ได้กำหนดว่าผมจะมีถึงวันนี้ ครับ
วันที่มีคนมาให้ตำแหน่งที่ไม่มีใครไปมอบให้
ไม่มีทั้ง เงินเดือนไม่มีทั้ง รางวัล
ก็คือการที่เป็นนักแฉ
ทีนี้ผมกำลังจะบอกคุณภาคภูมิว่า
นี่ผมกำลังจะเดินทางมาสู่จุดสูงสุดแล้ว
จุดสูงสุดมันก็ต้องเหมือนพลุที่ขึ้นไป

มันไม่มีใครหรอกครับที่จะไม่ลุกจากโต๊ะเกม
มันโอเวอร์แล้ว ดังนั้น มันขนาดนั้นเลยเหรอคุณชูวิทย์
ดังนั้นทุกคนเนี่ยมันไม่หนักมันก็ไม่เป็นไร

เราก็ควรจะวางแผนเขาบอ กว่าผู้ชนะครับ
ผู้ชนะคือผู้ที่ต้องวางแผน
ดังนั้นการวางแผนชีวิตไม่เสียหายครับ ครับ

หมอเขาบอกทีนี้หมอบางท่านเนี่ยที่ประเทศไทยเนี่ย
ท่านคงจะมีความเมตตากรุณาสูง

ฝรั่งก็จะพูดตรงว่า
ก็คือคุณอาจจะต้องฉีดยาคุณอาจจะต้องใส่สายยาง

คุณอาจจะต้องมาฉีดฟอกไต

เพราะว่าไอ้อาการมะเร็งตับเนี่ย
มันก็จะลามไปยังอวัยวะส่วนอื่น
เมื่อก้อนเนื้อมันมะเร็งเนี่ยมันใหญ่ขึ้น
มันก็จะไปเบียดอวัยวะอื่นนะโดยปริยายและ
ถ้ามันอยู่ในช่วงแพร่กระจายอะไรที่อยู่ใกล้กับตับ
อะไรที่อยู่ใกล้กระทับมันก็กระจายไปตรงนั้น
ก็คืออัตราการรอดเนี่ยเขาก็บอกว่าเออประมาณปีครึ่งสองปี

อันนี้ก็ยาวสิครับเพราะ ถ้าสั้น ถ้าสั้นเนี่ยที่อนุมานไว้แปดเดือนเนี่ยบาง
ท่านอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าบางคนอาจอยู่นานกว่านั้นนะ

ก็คือคุณอยู่สั้นแต่คุณทำอะไรตามใจคุณได้

คุณคิดว่าผมจะอยู่ยาวแล้วอย่างไร้ความสุขเนี่ยจะเลือกเหรอคุณภาคภูมิ
แต่อยู่ยาวเราตัวเราอาจจะลำบากหน่อย
แต่ลูกครอบครัวญาติพี่น้องเขาอาจจะ ได้อยู่กันยาวนะ ไอ้พวก
พวกนั้นที่คุณพูดถึงมันจะพลอยลำบากไปกับผมด้วย
เหมือนคนติดคุกผมติดคุกครอบครัวต้องมาติดกับผม
ต้องมาเยี่ยมผมต้องมาหน้าเศร้า
ผมอยู่ไร้อิสรภาพไอ้คนข้างนอกก็ไม่ใช่
จะไปเฮฮาปาร์ตี้ได้เอาคุณว่าจริงไหม
ดังนั้นผมจะพาพวกเขามาทุกข์กับผมทำไม
ในเมื่อไอ้ที่เขาบอกว่าตัดช่องน้อยมันไม่ใช่ช่องน้อยแล้วครับ

ก็ผมก็ต้องไปคนอื่นก็ต้องอยู่ดำเนินชีวิตต่อไป
ทุกอย่างที่ผมบอกว่าทุกอย่างก็เหมือนเดิม

มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันมีอย่างเดียวที่ผมหายไป
เพราะฉะนั้นการที่ผมหายไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของผม
มันเป็นเรื่องในส่วนตัวเพราะทุกคนก็ไปกันหมด
เพียงแต่ว่าไปช้าหรือไปเร็ว
และไปอย่าง ช้าแบบทุกข์หรือไปเร็วอย่างมีความสุข
คุณเลือกเอาเลยครับพระเจ้าไม่ได้ให้คุณแบบ
ถ้าคุณอยู่ยาวแล้วมีความสุขได้อันนั้นสุดยอดครับ
อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีผมไม่ได้บอกว่าใครไม่มี
มันต้องมีโชค มันต้องมีวาสนา
ครับคุณเห็นไหมครับคนบางคนอายุแปดเก้าสิบเขายังแข็งแรง ถูกไหมครับ บางคนอายุบางคนก็ห้าสิบก็ไปแล้วก็เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นไม่เป็นเรื่องประหลาดผมวันนี้ผมอยู่ผมก็คิดว่าผมก็ทำหน้าที่ของผม ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับไปแล้วเนี่ย คุณ ชูวิทย์เพิ่งหกสิบสองเองนะใช่ไหม เออ ครับอืม
คุณภาคภูมิท่านผู้ชมรายการไทยรัฐเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ย
ก็อาจจะคิดถึงผมนะ อ๋อคิดถึงแน่นอนฮะ
เพราะว่าเพราะว่ามาอยู่หลายครั้งแล้วก็มาเรื่องเด็ด

ผมก็มา คุณชูวิทย์สัญญากับผมได้ไหมว่าต้องมาอีก
ผมผมก็เกิดกับไทยรัฐไงถูกไหมครับ
ผมยินดีมาอยู่แล้วแต่ถ้าร่างกายอำนวยให้มา
ผมก็ต้องมาเพราะใจผมมันมา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชม